คุณผู้ชมครับไปดูเหตุไฟไหม้เมนเผาศพครับ
ไฟไหม้เมนเผาศพแล้วกำลังเผาศพอยู่ด้วยนะ
อยู่ที่วัดหนึ่งในสมุทรสาครครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านที่มาร่วมงานเผาศพนะครับ
ที่วัดสหธรรมารามตกใจสิครับเห็นไฟลุกขนาดนั้น

ชาวบ้านกับอาสาหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตพันท้ายนรสิงห
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับกว่าจะดับไฟได้
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปที่พระธวัชชัยผู้ช่วยท่านเจ้าอาวาสครับ
สหธรรมารามเล่าบอกว่า หลังจากทางเจ้าหน้าที่วัดเนี่ยนะ
เริ่มเผาศพไปประมาณสักสองชั่วโมงคุณผู้ชม
ก็เกิดไฟลุกขึ้นที่เตาเผาส่วนเตาเผาเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนู่นแหละครับ
คุณผู้ชมฮะนะครับเป็นการเผาด้วยฟืน
ต่อมาเนี่ยอบตพันท้ายนรสิงห์ก็มาปรับเปลี่ยนเป็นระบบน้ำมันและไฟฟ้า
ได้ประมาณสิบปีนี้นะครับส่วนสาเหตุน่าจะน่าจะมาจากระบบน้ำมันหรือไฟฟ้าเนี่ยขัดข้อง
เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้ชัดเจน จากนี้ทำยังไงล่ะ
ลูกบ้านที่อยู่แถวนี้ที่เคยใช้วัดนี้จะทำยังไงล่ะ
วัดจะประสานวัดใกล้เคียงครับเพื่อขอใช้เมนช่วยในการเผาศพชั่วคราวไปก่อน
ส่วนแนวทางการบูรณะเมนของวัดเนี่ยนะครับอบตพันท้ายนรสิงห์
แผนรองรับไว้แล้วเพราะจากโครงสร้างพบว่ามันเอียงมาด้านหน้า
หากจะต้องสร้างใหม่กันจริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะต้องหารือกับทางวัดกันอีกครั้งหนึ่งครับ ค่ะ